ขนมแดกงาเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่ต้องมีความพิถีพิถันในแต่ละขั้นตอนการทำ
โดยเริ่มตั้งแต่การเตรียมไส้ จะต้องใช้มะพร้าวถึนทึกที่ขูดแล้ว
มาเคี่ยวน้ำตาลอ้อยจนเหนียว บางพื้นที่จะปรุงรสชาติด้วยการใส่ขิงซอยและเกลือ
จากนั้นจึงคนให้เข้ากัน ยกลงจากเตามาปั้นก้อนไส้
แล้วจึงนำแป้งมาห่อไส้ ซึ่งจะต้องปั้นให้เป็นก้อนขนาดพอดีคำ
นำไปนึ่งจนสุก เมื่อยกลงมาแล้ว
ก็จะนำมาคลุกกับงาคั่ว
จนทั่วทั้งชิ้น